งกรานวันที่ควรจะมีความสุขคุณผู้ชมแต่ข่าวนี่หนักเหลือเกิน
มันทั้งหนักด้วยเหตุการณ์แล้วก็หนักที่ความรู้สึกด้วย
เพราะว่าครอบครัวนี้คุณแม่จะพาลูกไปงานศพของคุณยายที่วัด
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตัวลูกเนี่ยมีคู่กรณีอยู่
ดันมาเจอในงานศพของคุณยายมันไม่สนอะไรเลยมันเข้ามาซัดเลย
แน่
ใจนะว่านี่งานขาวดำ คือซัดกันในงานขาวดำเลยเหรอ

นี่หน้าวัดพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการครับ
ตอนแรกเนี่ยคุณแม่กับคุณลูกก็เดินออกมาจากวัด
สักพักหนึ่งมีวัยรุ่นอีกคนนึงตามมานะ
อ่าแล้วทีนี้พวกมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้น
ตามมาหาเรื่องแล้วก็กรูกันเข้าไปชกต่อย
ที่พาพวกมา มากันเป็นสิบครับ
อะไรมีเรื่องอะไรกันนี่หน้าวัดนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแม่ของวัยรุ่นที่กำลังถูกทำร้าย
โอ้โหแล้วคุณแม่พยายามปกป้องลูกชายอะ เอาตัวขวางไว้ห้ามไว้มันไม่สนใจเลยครับ ค่ะ
ทำร้ายกันชุลมุน ผู้เป็นแม่ยังโดนต่อยลงไปเลยอะโดนต่อยล้มลงไปกองกับพื้น
จังหวะนั้นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีเนี่ยชักมีดจ้วงฉึบเข้าไป
อีกฝ่ายจนบาดเจ็บเหตุการณ์นี้ครับ ผู้บาดเจ็บในสามคน
หนึ่งคนโดนแทงสองคนมีรอยช้ำตามตัวและใบหน้า เหตุเกิดตอนห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้
คนเป็นแม่ที่พาลูกมามาที่วัดเนี่ยนะตอนแรกก็จะพามางานศพคุณยายอะคุณแม่ชื่อคุณแม่พรพัฒน์อายุสี่สิบสองปีเล่าให้ฟังว่า เธอกับสามีและลูกชายไปงาน
คุณแม่ก็คือคุณยายนี่แหละที่วัดพระสมุทรเจดีครับคู่กรณีที่เข้ามาทำร้าย เป็นหลานนะชื่อในต๊อกอายุสักยี่สิบปี
นั่งมองหน้าลูกชายแม่กับแฟนสาว พอเสร็จงานก็แยกย้ายกันกลับไป
นึกว่าไม่มีอะไรแต่ระหว่างที่แม่กับลูกชายเดินออกมาหน้าวัด
ต๊อกมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นมาตะโกนหาเรื่องครับแล้วก็ควักมีดออกมาโชว์
แม่บอกแม่เห็นท่าไม่ดีรีบห้ามไว้ก่อนเฮ้ยต๊อกใจเย็นก่อน
เอาตัวเข้าไปไปขวางไว้ พยายามจะป้องกันลูกชายไว้
แต่ตอนนั้นไม่มีใครฟังแม่เลยระหว่างนั้นสามีแม่นะ
พยายามจะเข้าไปห้ามด้วยก็เลยโดนแทงเข้าที่ท้องอะ
แล้วลูกชายแม่กับต๊อกหลานชายเคยมีปัญหากันในที่ทำงาน
ต๊อกเนี่ยเคยต่อยลูกแม่มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไร

อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานครับจะออกหมายเรียก
ออกหมายเรียกก่อนนะยังไม่ได้ยังไม่ออกหมายจับครับ
ออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ